ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถตู้
มีเหตุการณ์ล่าสุดก็คือรถตู้นักท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี

และยังคงอยู่ในการติดตามของประชาชนก็คืออุบัติเหตุที่บ้านบึง จังหวัดชลบุรี
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบห้า คน
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
เชิญ ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณคอฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ในข่าวเมื่อสักครู่มีคนเสนอแนะว่า
ก่อนที่จะไปขึ้นรถตู้เนี่ย
ผู้โดยสารควรจะดูสภาพรถซะก่อน
ควรจะเช็คว่าคนขับพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า
ควรจะมีคนไปกำหนดเวลาว่า
คนหนึ่งควรจะขับได้เท่าไหร่พักเท่าไหร่

ที่ทำไม่ได้เพราะว่า รถตู้จากกรุงเทพวิ่งไปต่างจังหวัดมีประมาณ สองพัน คันในตอนนี้
ส่วนใหญ่เจ้าของเป็นคนขับเองครับ
ไม่ใช่รถตู้ของคิวไม่ใช่ของสากรไม่ใช่ของให้เช่า
ไม่ใช่ของผู้ประกอบการรายใหญ่ส่วนใหญ่เจ้าของขับเอง
เมื่อเจ้าของขับเองเนี่ย ใครจะไปบังคับว่าเขาควรจะพัก กี่ชั่วโมง
แล้วถึงจะขับได้ ใครจะไปมีเงื่อนไขกติกาไม่มีครับ
ขึ้นอยู่กับเจ้าของเขา แล้วเจ้าของเขาเนี่ย
ถ้าเขาไม่ควงเที่ยวตอนนี้เขาจะไปควงเอาเมื่อไหร่
เพราะว่าช่วงสงกรานช่วงปีใหม่คือช่วงที่ทำเงินได้มากที่สุด
เขาก็ต้องตักน้ำไว้ให้ได้มากที่สุด
ฉะนั้น สภาพอย่างนี้จะแก้กันยังไงก็ลองคิดกันดู
ถ้าเป็นรถบขศรถร่วม รถบริษัทใหญ่
เขากำหนดได้ว่าคนหนึ่งควรจะขับเท่าไหร่และพักเท่าไหร่
นี่เป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของเอง ขึ้นอยู่กับเขาล่ะครับ
ฉะนั้นที่บอกว่าจะต้องไปดูว่าเจ้าของพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า
สภาพรถเป็นยังไงเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ
กรณีรายนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นเพราะว่าเบรกแตก
หรือเป็นเพราะพักผ่อนไม่พอไม่รู้
แต่ข่าวที่ออกมาบนหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าเนี่ย

หนังสือพิมพ์เมื่อเช้าเนี่ยพาดหัวตรงๆกับลักษณะอย่างนี้

โชเฟอร์ขับทั้งวันทั้งคืนสองวันติด
โชเฟอร์รถตู้หลับในสองวันขับรวดห้าเที่ยว
พอไปดูในรายละเอียดเนี่ย
เอาอย่างนี้นะครับท่านคิดตามผมนะ
วันที่หนึ่งมกราเนี่ยเที่ยวแรกเนี่ย
ออกจากจันทบุรีตอนตีสี่
ตอนตีสี่นะ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งก็จะมาถึงกรุงเทพ ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
พักอยู่แป๊บหนึ่งออกจากกรุงเทพตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ออกจากกรุงเทพสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ไปถึงจันทร์เวลาประมาณบ่ายสาม
ไปอยู่ที่จันทร์ พัก สองสาม ชั่วโมง สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็น
ออกจากจันทร์มาถึงกรุงเทพ มาถึงกรุงเทพเนี่ย ใช้เวลาประมาณ
เท่าที่ดูก็น่าจะสี่ทุ่มครึ่งใกล้ๆห้าทุ่ม เมื่อมาถึงกรุงเทพเนี่ย
ใกล้ห้าทุ่มเนี่ยถามว่าจะได้นอนกี่โมงล่ะครับ เร็วที่สุดก็เที่ยงคืน
นอนเที่ยงคืน ต้องตื่นตีสี่ ทำไมต้องตื่นตีสี่
เพราะวันที่สองมกราเนี่ยออกจากกรุงเทพตีห้า
ก็แปลว่าอย่างน้อยตีสี่ต้องตื่น ออกจากกรุงเทพตีห้า
ได้นอนเพียงสี่ชั่วโมงไปถึงเมืองจันทร์แปดโมงครึ่งโดยประมาณ
ไปอยู่เมืองจันทร์แป๊บหนึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งออกจากเมืองจันทร์เข้ากรุงเทพอีก
แล้วมาประสบอุบัติเหตุอย่างที่ว่านั่นแหละ
ท่านลองดูสิครับคนอายุหกสิบสี่ สองวัน ได้นอนสี่ชั่วโมง
โอกาสหลับในสูงมาก แล้วใครจะไปกำหนดเขาล่ะครับว่า
เขาควรจะพักกี่ชั่วโมง เขายังไม่ควรไปตอนนี้
ก็เรื่องของเขานี่ เพราะเขาเป็นเจ้าของ เขาบริหารจัดการเอง
เขาคิดว่าเขาไหว ถ้าไม่ไหวตอนนี้เมื่อไหร่จะหาเงินได้มากเท่านี้
เขาเร็วเต็มที่แน่ แล้วพระเอิญ ไปดูสิ
จากกรุงเทพจันทบุรีทั้งเส้นทาง ไม่มีด่านตรวจจับความเร็วเลย
เกิดอะไรขึ้น ถ้ายังมีด่านเขายังพอเกรงใจว่าเดี๋ยวมีด่านข้างหน้า
นี่ห่อกันเต็มที่ไม่เฉพาะคันนี้หรอก เพราะไม่มีด่านเลย
ซึ่งเดี๋ยวต้องพูดกันว่าการบริหารเตรียมการปีนี้
ที่ตัวเลขเนี่ยตอนนี้สี่ร้อยกว่าแล้วแซงปีแล้วเนี่ย
กระบวนการป้องกันปัญหาเตรียมการเอ๊ะหย่อนยานไปหรือเปล่า
เอาล่ะกลับมาถึงเรื่องรถตู้ใหม่
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ ที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุเพราะหลับใน
วันสามวันพักแค่สี่ชั่วโมง คนนะครับอายุหกสิบสี่แล้วนะครับ
แล้วก็เร็วได้ขนาดนั้นด้วยนะครับ
นี่คือปัญหาที่ถามว่า แล้วแล้วคนขับเราจะรู้ไหมล่ะ
ว่ารถคันไหนเขาได้พักหรือไม่ได้พักเวลามีเทศกาล
เราไปขอดูเขาได้ไหมไปถามเขาได้ไหมว่าคุณพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า
ขอดูสภาพเบรกรถได้ไหมครับ คุณตรวจรถมาเมื่อไหร่
ขอดูสภาพรถเรื่องยางเรื่องเยิงได้ไหมครับคุณตรวจความพร้อมมาเมื่อไหร่ ใคร
ใครจะไปกล้าทำอย่างนั้นกับรถตู้ ก็ต้องเสี่ยงเอา
ก็ต้องเสี่ยงเอานี่คือปัญหา
ถัดมาเรื่องปัญหาของรถตู้ สภาพของรถตู้เองเนี่ย
ผมเคยคุยมาที่ทีหนึ่งแล้วหลังจากคุยกับคุณนิกรจำนงซึ่งเขาเป็น
อดีตประธานกรรมธิการวิสามัน ขับเคลื่อนการปฏิรูประบบความปลอดภัย
บนท้องถนน เขาเนี่ยเคยเสนอว่า
รถตู้ต้องเลิกเอามาเป็นรถโดยสารในโลกนี้มีประเทศเดียวเท่านั้น
ที่ใช้รถตู้เป็นรถโดยสารเต็มไปหมดทั้งเมืองคือชิลี
นอกนั้นเขาไม่เอารถตู้มาเป็นรถโดยสาร
รถตู้นี่เขาเอาไว้ขนของ
เขาไม่เอามาเป็นรถโดยสารเพราะว่าเวลารถคว่ำ
หรือไฟคลอกเนี่ยมันดิ้นออกมาไม่ได้มันมีประตูเดียว
คราวนี้คนที่รอดตายหนึ่งคนเนี่ยนั่นอยู่ข้างหลัง
เพราะกระจกหลังแตกถึงถีบกระจกหนีออกมาได้
ฉะนั้นแล้วไม่มีทางออกมาได้ก็ตายหมด
เวลาไฟคลอกไม่ต้องพูดถึง ไม่มีทางออก
เพราะรถตู้ออกแบบไว้มีประตูเดียวเขาไว้ขนของ
เขาไว้ขนของเขาจึงไม่นิยมไม่ใช่ไม่นิยม
เขาไม่ให้รถตู้เป็นรถโดยสาร
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันเลยตามเลยมา
เพราะว่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ในกรุงเทพรถขอสมกบริการคนไม่เพียงพอ
คนก็มีปัญหาแทนที่จะไปซื้อรถก็แพง

รถตู้ก็กลายมาเป็นทางเลือก
ในที่สุดก็พยายามทำรถที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมาย
รถตู้ร่วมรถเมย์ขอสมก.
ทุกวันนี้ ทำผิดให้เป็นถูกเสีย

ไปต่างจังหวัด คนจะนั่งรถใหญ่กว่าจะออกสักคันหนึ่ง
รถใหญ่สามสิบสี่สิบที่นั่งเนี่ย
กว่าคนจะเต็มกว่าคนเขาจะออก ใช้เวลานาน

คนชอบนี่ครับ เต็มออกเต็มออกเดี๋ยวเดียวก็ได้ไป
เต็มออกเต็มออก คนก็หันมานิยมรถตู้
เดี๋ยวนี้รถตู้ข้ามจังหวัดเนี่ย
จากกรุงเทพไปต่างจังหวัดประมาณ สองพัน คัน
เฉพาะรถตู้ที่วิ่งกันระหว่างข้ามจังหวัดไม่ใช่มากรุงเทพนะ
มีเป็นหมื่น คนชอบครับ เพราะสะดวกดี
เต็มออกเต็มออก นั่งก็สบายไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ที่สำคัญก็คือว่าไม่ต้องรอเหมือนรถโดยสารขนาดใหญ่
ก็เหมือนกัน เมื่อมันเกิดรถตู้สภาพอย่างนี้ขึ้นในต่างจังหวัด
ไม่รู้จะไปจับยังไง วิธีการแก้ปัญหาก็ไทยๆก็คือว่าทำผิดให้เป็นถูกเสีย
ต้อนรถตู้เหล่านี้แต่ก่อนเป็นรถตู้เถื่อนเนี่ย
เอามาจัดระเบียบเป็นรถตู้ร่วมบขศเสีย
วันหนึ่งก็มานั่งคิดกันว่า รถตู้ มีปัญหาเยอะแยะมาก
ไม่ปลอดภัย ชนกันคว่ำเมื่อไหร่ไฟคลอกตายกันหมดทั้งคันเมื่อนั้น
เกิดข่าวขึ้นมาบ่อยๆก็เลยมีข้อเสนอแนะในทางยาวว่า
ถ้าอย่างนั้น เลิกไม่ให้รถตู้ เป็นรถโดยสาร
แต่ว่าถ้าจะประกาศเลิกทันทีคนที่เขาไปดาวน์รถ
คนที่ไปออกรถใหม่มาอะไรต่ออะไรเดี๋ยวก็เดือดร้อนกันใหญ่
รถตู้ จะหมดอะไรจดทะเบียนหมดอายุเยอะ ก็เลยคิดว่าปีหกสอง
จะค่อยๆเลิกให้รถตู้เป็นรถโดยสาร ทำได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่นี่ทำยังไงล่ะ คนที่เขาอาศัยรถตู้เขาสะดวก
ดีเขาเร็วกว่ารถใหญ่ ต้องมีรถมาทดแทน
ก็คือจะมีรถคล้ายๆลักษณะหกล้อ นั่งได้ยี่สิบคน
ไม่ต้องสามสิบสี่สิบคนอย่างรถบัสใหญ่
ถ้ารถบขสรถใหญ่กว่าจะออกกว่าคนจะเต็มนาน
ฉะนั้นเอารถมาแทนก็คือรถ หกล้อ นั่งได้สักยี่สิบคน
ทำเป็นรถโดยสารก็จะปลอดภัยกว่ารถตู้

คนที่เป็นเจ้าของรถตู้อยู่แล้ว
ให้คุณมีสิทธิ์ในการที่จะได้ได้เลือกก่อนว่า
คุณยังอยู่ในสัมประธานนะในเส้นทางนะ

เขาก็จะได้ขายรถตู้ทิ้งแล้วมาซื้อรถใหม่
ซื้อรถใหม่เงินไม่พอทำยังไง
เพื่อจะซื้อรถลักษณะอย่างนี้

มาทำเป็นรถตู้โดยสารต่างจังหวัด
มาถมช่องว่างระหว่างรถใหญ่ กับรถตู้
แล้วก็จะมีความปลอดภัยขึ้น
นี่เป็นเป็นทิศทางของการแก้ปัญหา

พอการเมืองเปลี่ยน อะไรต่ออะไรเปลี่ยนไปเนี่ย
แผนนี้ยังจะต้องเดินหน้าอยู่ไหม

โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับรถตู้
แต่ละทีเนี่ยเดือดร้อน
แล้วก็ใจหายกันทั้งบ้านทั้งเมือง

คนบาดเจ็บล้มตายอุบัติเหตุปีนี้

แต่เท่าที่เห็นได้ก็คือว่า

ด่านตรวจมีน้อยกว่าทุกปี

เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยตามดูกันทีหลัง
แต่เอาเป็นว่าการแก้ปัญหารถตู้ระยะสั้น

นี่ก็คือขีดเส้นใต้วันเริ่มต้น
การทำงานของปีใหม่ครับ

ใช่ค่ะที่รถตู้จะน้อยลงและจนเกือบไม่มีเลย
จากนี้ไปอีกสองปีถ้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

คือเจ้าของเขาขับเองนะ
ไอ้ที่จะบอกว่าเมื่อกี้เห็นภาพ

นำทหารนำตำรวจไปตรวจก่อนรถออก
ไปตรวจอะไร ขอดูอะไร
ขอดูอะไรไปดูอะไรกับเขาไปดูเครื่องเหรอ ไปดูเครื่อง
ไปดูสภาพยางเหรอไปดูอะไร และจะดูได้สักกี่น้ำ พอมีเกิดเหตุขึ้นมาทีก็กูลีกูจอไปตรวจโน่นตรวจนี่เดี๋ยวเดียวก็ลืมทุกอย่างก็เป็น ครับ
และมีเป็นพันคันถ้าจะให้ตรวจละเอียดถึงขนาดนั้น

ต้องใช้เวลาฉะนั้นก็เสี่ยงเอา